นักงานคณะกรรมการกำกับการและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.กาญจนบุรี
ลงพื้นที่ให้ความรู้ประชาชนที่หอประชุมว่าการอำเภอไซโยกพร้อมมอบหมวกกันน็อกให้กับนักเรียน
ในกิจกรรมปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์รณรงค์การขับขี่ปลอดภัยและรณรงค์ประกันภัยพรบ.
โดยคปภ.จังหวัดกาญจนบุรีระบุว่าจากสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ในจังหวัดกาญจนบุรี
พบผู้ประสบภัยเป็นผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่ไม่มีการจัดทำประกันภัยตามกฎหมาย
ส่งผลให้ผู้ประสบภัยไม่ได้รับสิทธิประโยชน์จากการประกันภัย
จึงลงพื้นที่ในการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อสร้างจิตสำนึกและให้ตระหนักถึงการขับขี่อย่างปลอดภัย